เรื่องความหึงห่วงระหว่างสามีกับภรรยาครับ
อายุห้าสิบสี่ภรรยาอายุยี่สิบแปดห่างกันสักยี่สิบหกปี
ภรรยาไปทำงานไม่กลับหลายวันสามีสงสัยตามไปดักรอที่โรงงาน
เห็นภรรยาเนี่ยซ้อนมอเตอร์ไซค์ผู้ชายคนอื่นมา
โมโหคิดว่าต้องเป็นชู้แน่เอาเหล็กฟาดหัวภรรยาตายเลยครับ
แล้วเขามีลูกกันหนึ่งคนด้วยนะคุณผู้ชมสุดท้ายก็กลายเป็นกำพลาไปเลยนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงสายวันนี้นี่เองครับที่โรงงานไอศครีมแห่ง๑
ที่ถนนวัวลายซอยหนึ่งนะตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่ครับได้รับแจ้งว่ามีเหตุผู้หญิงถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
พอไปถึงเนี่ยไปเจอนางสาววัสสุนีอายุยี่สิบแปดปีครับนอนหมดสติจมกองเลือดอยู่
ตอนแรกยังคงยังคงมีชีพจรยังคงหายใจอยู่นะครับ
ร่างเธออยู่ที่โรงงานสภาพเนี่ยถูกตีเข้าที่ศีรษะที่หน้า
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจอยู่ครับแต่ทนพิษบัตรแผลไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนคนก่อเหตุก็คือสามีของเขาคือในบัตรผาทองดีอายุห้าสิบสี่ปี
ก็ยืมรอมอบตัวและสารภาพว่าเขาเป็นคนลงมือทำร้ายเมียตัวเอง
และอยู่กินกันมาก็มีลูกกันหนึ่งคนแล้วด้วยนะครับ
เนื่องจากว่าเขาบอกว่าภรรยาเขามีชู้นี่อันนี้ตัวคนก่อเหตุนะครับ
กระทั่งเช้าวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาแอบไปดูภรรยาที่โรงงาน
เพราะภรรยาไม่กลับบ้านหลายวันเนื่องจากว่าต้องรับไอศครีมไปขาย
แต่เขาเห็นภรรยาซ้อนรถผู้ชายอื่นมาก็เลยคิดว่าคงเป็นชู้
เอาท่อนเหล็กไปกระหน่ำตีที่หน้าที่หัวไปหลายครั้งจนภรรยาเขานอนแน่นิ่งไป
ตีเข้าตรงไหน มันเป็นท้ายทอยหัวว่องครับ เขาต่อสู้ก่อน สู้พ่อผมว่าเสื้อผมขาดนะครับ

แต่ก่อนที่จะมามีเหตุการณ์นี้คือจับได้เห็นในไลน์ก่อน
ภรรยาไปคุยกับผู้ชายคนนี้ทางโทรศัพท์ก็เลยมาดักรอนะฮะ
อย่างไรก็ตามครับเราฟังความข้างเดียว
เพราะว่าผู้ตายเขาก็ตายไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาพูดไม่ได้
สุดท้ายคนผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีไปนะ
แล้วก็ถูกข้อหาทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่ลูกเนี่ยครับต้องอยู่คนเดียว
บางทีคือความหึงหวงอารมณ์ชั่ววูบด้วยนะคะ